นายศรีสุวรรณจันยาก็ได้ไปยื่นหนังสือต่อปปชนะครับ
ขอให้ตรวจสอบสี่นายทหาร
อำนวยความสะดวกให้กับนางผ่องพันธ์จันโอชา
ภรรยาของประหลัดกระทรวงกลาโหม
ในการสร้างฝ่ายแม่ผ่องพันธ์พัฒนาที่จังหวัดเชียงใหม่
ว่าเข้าข่ายทุจริตต่อหน้าที่หรือไม่
ซึ่งผู้ที่ขอให้ตรวจสอบประกอบไปด้วยพลเอกปรีชาจันโอชา
หลัดกระทรวงกลาโหมพลอากาศเอกตรีทศสนแจ้ง
ผู้บัญชาการทหารอากาศพลโทสิริพงศ์วงขันตี
เจ้ากรมการพลังงานทหารและพลตรีพิสิทธิ์สิงหราชัย
ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาปิโตรเลียมภาคเหนือ
สังกัดศูนย์การปฏิบัติป้องกันประเทศและพลังงานทหาร
ว่าเข้าข่ายทุจริตต่อตำแหน่งหรือหน้าที่
ตามมาตรา สี่ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูล
ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต
กรณีเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับนางผ่องพันธ์จันโอชา
นายกสมาคมภริยาข้าราชการสำนักงานประหลัดกระทรวงกลาโหม
ในการเดินทางไปเป็นประธานสร้างฝ่ายชะลอน้ำ
อุทยานแห่งชาติดอยเวียงผาอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา
โดยตั้งชื่อฝ่ายว่าฝ่ายแม่ผ่องพันธ์พัฒนา
จากนี้ยังพบว่ามีการแจกแท้งน้ำ
พร้อมขึ้นป้ายไวนิวมีรูปหน้าของตัวเอง
นายศรีสุวรรณยังระบุด้วยนะครับว่าในยุคปฏิรูป

ถึงพฤติกรรมที่นักการเมืองใช้ทรัพย์สินของทางราชการ
เพื่อประโยชน์ส่วนตัวแต่วันนี้ยังมีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น
ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เชื่อว่าทั้งพลเอกปรีชาและนางผ่องพันธ์
ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำอะไรให้เกิดความเสียหาย
เพราะทั้งสองคนไม่มีนิสัยมักใหญ่ไฟสูง
ซึ่งสื่อโซเชียลมีเดียก็ตำหนิเกินไป
ส่วนสำนักข่าวอิสราก็ได้มีการตรวจสอบคนในตระกูลจันปรีชาด้วยเช่นกัน
ซึ่งมีบุตรชายของพลเอกปรีชาจันโอชา

เป็นหุ้นส่วนผู้จัดการเป็นคู่สัญญารับเหมาก่อสร้างหน่วยงานในกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าอย่างน้อยสองโครงการได้แก่โครงการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ของกองทัพภาคที่สามจังหวัดทหารบกเพชรบูรณ์ค่ายพ่อขุนผาเมืองวงเงินสิบสามล้านบาทเศษ
ทำสัญญาวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม
โครงการก่อสร้างตึกแถวนายทหารประทวน สิบ ครอบครัว
ของโรงพยาบาลค่ายวัชิรประการตำบลน้ำริม
อำเภอเมืองตากจังหวัดตากวงเงิน สิบสาม ล้านบาทเศษ
ทำสัญญาวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน